คดีนี้เราตามกันต่อให้นะคะกรณีที่มีคนไปพบศพผู้ชายถูกฆ่ามัดมือมัดเท้า
แล้วก็ใช้ผ้าขาวม้ารัดคอนำศพมายัดใส่กระสอบทิ้งกลางทุ่ง
ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ตรงจุดนี้แหละค่ะที่มีคนไปพบศพนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจทำงานเชิงรุกนะคะลงพื้นที่ไปบ้านของภรรยาของผู้ตาย
ปรากฏว่าไปเจอหลักฐานหลายอย่างซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาเรื่องราวทั้งหมด
ทีนี้ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่าน่าจะมาจากปมเรื่องของหึงหวง
เล่าแบบนี้ค่ะคดีดังกล่าวเนี่ยนะคะตำรวจสพนบัวซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบ
สันนิษฐานบอกว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมจากที่อื่นนะแล้วนำศพเนี่ยมายัดกระสอบทิ้งไว้ที่ทุ่งนา
ในอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เบื้องต้นทราบชื่อทราบชื่อผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ชื่อว่านายคำนึงเจริญรัฐอายุสี่สิบแปดปีพื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอ
รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะหลังจากที่ตำรวจได้รับข้อมูลจากพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าศพนี้เป็นนายคำนึงจริงตำรวจค่ะเขาก็เลยให้ตำรวจชุดสืบสวน
ภาคหกลงพื้นที่ไปหาบ่อแสเพิ่มเติมที่บ้านภรรยาของผู้เสียชีวิต
ที่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
เบื้องต้นตามรายงานข่าวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือค่ำคืนวันที่สิบเก้าธันวาคมเนี่ยนะ
ผู้ตายก็คือนายคำนึงเราทำกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านเห็นภรรยานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนชายคนหนึ่ง
นายคำนึงผู้ตายไม่พอใจเข้าไปชกต่อยเพื่อนคนดังกล่าว
จากนั้นชายคนที่ถูกต่อยไปตามเพื่อนมาอีกสี่คน
มารุมทำร้ายจนกระทั่งนายคำนึงเสียชีวิต
จากนั้นปฏิบัติการก็คือเริ่มมัดมือมัดเท้าแล้วใช้ผ้าขาวม้ารัดคอ
ศพใส่กระสอบนำศพขึ้นรถโดยมีรถเก๋งและรถกระบะเป็นยานพานะ
นำศพไปทิ้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
สักประมาณหกสิบกิโลเมตร ที่สำคัญตำรวจยังไปพบหลักฐานสำคัญ ครับ
เป็นกุญแจรถจักรยานยนต์ที่พบในจุดพบศพ พอนำกุญแจรถจักรยานยนต์อันเนี้ย
ดอกนี้ไปไขกับรถจักรยานยนต์ที่บ้านของผู้ต้องสงสัย
ก็คือบ้านของที่ตำรวจลงไปตรวจสอบเนี่ยนะคะพบว่ามันไขกันได้คุณ
อืม กุญแจเนี่ยดอกเนี้ยที่พบที่เจอศพเนี่ย
เอาไปขายที่บ้านของภรรยาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขายได้ ครับ อ้าว
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางไพรินให้สัมภาษณ์เพียงสั้นนะคะ
หลังจากที่ให้การกับตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่ามีใครมารับสามีไปทำอะไรหรือเปล่า

เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจภูธรภาคหกก็บอกว่า
ลงพื้นที่ไปบ้านจุดเกิดเหตุที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ก็ต้องมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนีพร้อมทั้งมีการยึดรถเก๋ง
ซึ่งคาดว่าเป็นคันที่ไปรับผู้เสียชีวิตมาตรวจสอบให้แน่ชัดคันนี้แหละค่ะ
ว่าคันนี้แหละจะไปรับผู้เสียชีวิตนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างแน่ชัด
พิสูจน์หลักฐานต้องตรวจสอบนะคะผลทางนิติวิทยาศาสตร์เอาให้มัดให้แน่นค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเห็นบอกว่าถูกอุ้มถูกอุ้มขึ้นรถคันนี้
ก่อนที่จะถูกฆ่าแล้วนำศพที่ฆ่าแล้วเนี่ยนะมาทิ้งอำพรางค่ะ นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเอกชัยพัฒนาดีผู้กำกับสพนบัว
จุดที่พบศพเนี่ยบอกว่าคือคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของการหึงหวงเนื่องจากภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มีคนมาติดพันเยอะมีคนมาชอบพอหลายคนรวมถึงแฟนเก่าด้วย
คนร้ายน่าจะเป็นคนที่ภรรยาเนี่ยรู้จักดีแต่ทางภรรยายังให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากนัก
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องพยายามรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพื่ออนุมัติออกหมายจับนะคะ
ก็ทุกอย่างต้องแน่นหนาพอสมควรนะคะก่อนที่จะออกหมายจับ
ทีนี้น่าสนใจไปตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เคยถูกจำคุกในคดีอุกชะกันแล้วก็เพิ่งพ้นโทษเพิ่งพ้นโทษออกมาอยู่กับภรรยา กับลูกสาวได้เพียงเจ็ดเดือนเท่านั้น ครับ
ภรรยาเนี่ยรู้จักกับผู้ชายที่มาดื่มเหล้าด้วยกันตอนที่นายคำนึงผู้ตายเนี่ยไปติดคุกอยู่